นะคะเราก็จะได้เห็นภาพผ่านทางโลกออนไลน์นี่แหละ
สำหรับประชาชนที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เข้าไป
ถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ก็จะมีการเอาดอกไม้มีที่เตรียมไปเองเนี่ยนะคะ
ไปวางไว้ที่ริมกำแพงพระบรมมหาราชวังเพื่อกราบศักระ
ทีนี้ทางกรุงเทพหานครเขาก็เอาดอกไม้เหล่านี้ที่วางไว้แล้วเนี่ย
ไปไว้ที่วังสรานรมเพื่อเป็นการประดับตกแต่ง
เพื่อที่จะให้ดอกไม้ของประชาชนไม่สูญเปล่าแล้วก็ไม่ถูกทิ้ง
ทีนี้ดอกไม้แน่นอนเป็นดอกไม้สดก็ต้องมีวันเหี่ยวแห้ง
มีการต่อยอดไปอีกขั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
โดยมีการนำดอกไม้เหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นจากจิตอาสาเนี่ย
เอาไปทำเป็นบูหงารำไปเพื่อให้มีประโยชน์ต่อยอดไปได้อีกค่ะ
แฟนเพจเฟซบุ๊กสรานรมดอกไม้ของพ่อ
ก็ได้ผุดไอเดียนำดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวบริเวณสวนสรานรม
เอามาต่อยอดนะคะเพื่อที่จะใช้ดอกไม้ตักแห้งเหล่านี้
ไปคัดแยกประเภทแล้วก็นำบรรจุใส่ถุงทำเป็นบูหงารำไป
ตั้งชื่อว่าบูหงาสรานรมดอกไม้ของพระราชา
แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมา
ถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้สอบถาม
ไปยังอาจารย์อนุสรกดามัน ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมครูภาษาไทยแห่งประเทศไทย
ผู้ซึ่งเป็นคนบุกเบิกไอเดียในการทำบุหงานี้นะคะ
โดยอาจารย์บอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากตอนไปวิ่งที่สวนสรานรม
ดอกไม้ที่ประชาชนนำไปสักการะถวายความอาลัยจำนวนมาก
ก็เลยได้เข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ช่วยกันคัดแยกประเภทดอกไม้ค่ะ
จากนั้นก็ช่วยกันคิดวิธีเพิ่มมูลค่าให้ดอกไม้ที่เน่าเสีย
โดยกรุงเทพมหานครบอกว่าจะเอาดอกไม้ไปทำเป็นปุ๋ยต่อ
ส่วนทางอาจารย์เนี่ยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเอามาทำเป็นบูหงารำไป
ให้ประชาชนสามารถเอาไปเก็บไว้ค่ะ
ก็เลยเริ่มมีการนัดรวมตัวกับจิตอาสา
เพื่อช่วยกันทำบูหงารำไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
และหลังจากนี้ก็จะมีการนัดกันทุกวันอาทิตย์

อยากที่จะไปร่วมกับจิตอาสานะคะ